แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งกำลังจะเลี้ยวเข้าในซอย
คุณผู้ชมไปเจอกันกลางถนนโครมเดียวเสียชีวิตคาที่ทั้งคู่นะฮะ

คุณผู้ชมดูนะฮะนี่ฮะตุ้มลูกศรสีเขียวเนี่ยเขาก็ขับมาขี่มาชิดขวาจะเลี้ยวเข้าซอยแต่สีแดงเนี่ย เต็มเต็มครับทางตรงปุ้งแบบนี้เลยฮะ
บวกกันเต็มเต็มแบบ นี้เลยนะค่ะ บวกกันเต็มเต็มใช่ ครับนะฮะภาพมันก็ชัดเจนจากกล้องวงจรปิดเนี่ยครับนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันมีรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาแล้วก็จะเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงจะเข้าซอยนะฮะจังหวะเดียวกันนะฮะ กระจายอะ
บิ๊กไบท์ตรงมาด้วยความเร็วสูงพุ่งชนอย่างจังทำให้ทั้งสองคนเนี่ยกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
บนถนนสายปลวกแดงโรงน้ำตาลตะวันออกนะฮะจุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ใกล้กับปากซองคลองกรำสองท้องที่หมู่หนึ่งตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงที่ระยองนะฮะ
มูลจรปิดอันนี้เป็นของจุดที่อยู่ในร้านค้าใกล้จุดเกิดเหตุก็บันทึกเอาไว้ชัดเจนทีเดียว

ไบท์ที่เห็นที่ตรงไปเนี่ยลูกศรแดงที่เราชี้ให้ดูเนี่ย
ทะเบียนหนึ่งกไก่นอนหนูแปดห้าสี่หกทะเบียนพระนครศรีอายุทยานะฮะ
คนขับคือนายสารกิจวงจักรอายุยี่สิบเจ็ดปีพื้นเพลเป็นชาวลำปาง
ขี่มาทางด้านของตลาดโรงน้ำตาลจะมุ่งหน้าเข้าอำเภอปลวกแดง

คนขับคือนายชาตรีชวาปีอายุยี่สิบแปดปี
เป็นคนพื้นที่ขี่สวนมาจะเลี้ยวเข้าซอยถูกชนนะ
ชาวบ้านรีบเข้าไปช่วยแจ้งกู้พงกู้ภัยกันมาอืม
ทีนี้ภาพที่เห็นเนี่ย
ค่ะ คอหัก แขนขาหักเลือดออกปากออกจมูกเต็มไปหมดฮะ
ส่วนนายชาตรีเนี่ยนะคอหักเหมือนกันแขนขาหักเหมือนกัน
ท้ายทอยมีแผลแตกเลือดไหลออกมา
นำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลแต่ก็เขาก็เสียชีวิตทั้งคู่ในเวลาต่อมา
หลังจากเกิดเหตุการณ์นะฮะตำรวจสภปลวกแดงเข้าไปตรวจสอบ
ไปเจอรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเสียหายยับ
เศษซากก็ตกกระจายเกลื่อนถนน
กู้ภัยก็บอกว่าจุดนี้นะมันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
มีทั้งคนเจ็บและคนเสียชีวิตไม่ใช่เหตุการณ์นี้ครั้งแรก

กู้ภัยนะฮะเคยบาดเจ็บแล้วจากแยกตรงเนี้ยนะมันไม่ดี
มีฟงมีไฟอะไรจะเข้าซอยบางทีมันก็วัดใจกันนะฮะ
สำหรับศพของผู้เสียชีวิตทั้งสอง
ญาติเนี่ยก็นำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดของตนเอง
คนขับบิ๊กไบท์นำกลับไปบ้านเกิดที่ลำปาง
ส่วนนายชาตรีเองก็เป็นคนพื้นที่
ญาติก็เอาไปบำเพ็ญกุศลนะฮะแถวจังหวัดสระบุรี
เอาขับรถก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะฮะ